สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วันนี้ผมมีคำตอบที่ผมขีดเส้นใต้ถามไปสองสามวันที่ผ่านมาสองสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งว่าไอ้การลงทะเบียนฉีดวัคซีนเนี่ย
ทำยังไงที่จะไม่ให้คนไปมาลุมมาตุ้มกันลงทะเบียนเหมือนเหมือนกันพร้อมพร้อมกัน
และจะทำให้ระบบล่ม
มีคำตอบมาจากรัฐมนตรีช่วยมาช่วยกระทรวงสาธารณสุขคุณสาธิตปิตุเดชะ
ก็คือว่าฟังนะครับเขาจะจัดหมวดหมู่คนลงทะเบียน
ไม่ให้ไปลงพร้อมกันทั้งประเทศหรอก
หมวดหมู่ที่เขาจัดไว้แล้วมีดังนี้ครับ
วันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยที่จะถึงมรืนนี้เนี่ย
เขาจะเริ่มเปิดลงทะเบียน
ให้เฉพาะคนสองกลุ่มก่อน
ฟังนะครับ กลุ่มที่หนึ่งคือกลุ่มคนที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไป

กลุ่มนี้เนี่ยมีสิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนคน
เขามีตัวเลขอยู่ในกระทรวงมหาดไทย
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่มีโรคประจำตัว
โรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มโรค

มีตัวเลขอยู่สี่ล้านสามแสน

ไตวายเรื้อรังโรคหลอดเลือดสมอง

กับกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวเนี่ย
มีตัวเลขอยู่สิบห้าล้าน
ทีนี้ถามว่าทำไมถึงเป็นสองกลุ่มนี้ก่อน
อันนี้มันมีข้อมูลชัดเลยว่า
คนที่ติดเชื้อแล้วตายเร็วเนี่ย
หรือติดเชื้อแล้วอาการหนักเร็วโคม่า
ส่วนใหญ่ก็คือคนสองกลุ่มนี้
คือคนที่มีโรคประจำตัว

ฉะนั้นการที่คนสองกลุ่มนี้จะได้รับวัคซีนก่อนเนี่ย
ก็เท่ากับว่าจะได้ลดจำนวนการไปนอนโรงพยาบาล

และลดจำนวนการเสียชีวิตลงมา
เขาลงทะเบียนกันวันที่หนึ่งพฤษภา
ใช้เวลาเดือนกว่าที่จะไปจัดระเบียบหมวดหมู่ต่าง
แล้ววันที่เจ็ดมิถุนา
เริ่มฉีดเจ็ดมิถุนานะครับ
ฉะนั้นการลงทะเบียนในวันที่หนึ่งพฤษภาคมเนี่ย
ไม่ใช่ลงพร้อมกันทั้งประเทศ
ลงเฉพาะคนสองกลุ่มนี้เท่านั้น
ฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังใครที่ไม่ใช่อยู่ในสองกลุ่มนี้
อยู่เฉยอย่าไปยุ่งกับเขา
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะทยอยประกาศให้ทราบ
ว่ากลุ่มที่เหลือเนี่ยไปลงทะเบียนได้เมื่อไหร่
กลุ่มที่เหลือคือกลุ่มไหนล่ะครับ
กลุ่มคนที่อายุสิบแปดปีถึงห้าสิบเก้าปี
คนกลุ่มนี้เป็นคนกลุ่มใหญ่
เขาไปสำรวจไปแล้วว่ามีอยู่สามสิบเอ็ดล้านคน
เขาก็จะให้เปิดจองวัคซีนได้
ฟังนะวันที่หนึ่งกรกฎา
กรกฎากรกฎา
แล้วพอถึงเดือนสิงหาเดี๋ยววันที่ยังไม่กำหนด
เขาจะเริ่มฉีดกันเดือนสิงหาคม

ถึงแม้ว่าจะมีสองกลุ่มสิบห้าล้านคนเท่านั้น

แต่ทำยังไงที่จะป้องกันไม่ให้ระบบล่ม

เพราะมันล่มมาแล้วหลายหนนี่ครับ
เรื่องนี้มีคำตอบจาก
นายแพทย์พงศธรพอกเพิ่มดี
ท่านเป็นปรึกษาระดับที่ปรึกษากระทรวงสาธารณสุข

ว่าคนจะทำแอปจองวันแรกเนี่ยจะเข้าแอปจองวันแรกเนี่ย
หมื่น คนต่อวินาที
ก็เลยมีการเตรียมระบบเอาไว้รองรับ

อันนี้เราฟังไปเราก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอก
มันเป็นเรื่องทางเทคนิคทางเทคโนโลยีเขา
เอาเป็นว่าไม่ต้องห่วง
เขาเตรียมรับสถานการณ์ไว้แล้วสำหรับคนสองกลุ่มนี้สิบห้าล้านคนที่จะเริ่ม วันที่หนึ่ง
ซึ่งท่านก็ไม่จำเป็นต้องไป ไปเอาวันที่หนึ่งวันเดียวหรอกลงไปเรื่อยยังไงก็มีสิทธิ์อยู่แล้ว
ย้ำอีกทีนึงนะ พอวันที่หนึ่งเนี่ยคนที่อายุไม่เกินหกสิบคนที่ไม่มีโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่ม
อย่าไปยุ่งกับเขาแต่จริงๆถึงไปยุ่งก็ไม่ได้เพราะว่าพอท่านกรอกไปว่าอายุเท่าไหร่
ถ้าอายุไม่เกินหกสิบมันก็เด้งออกมาแล้วท่านท่านไม่กรอกว่ามีโรคประจำตัวมันก็เด้งออกมา
ฉะนั้นถึงไปยุ่งก็ยุ่งไม่ได้ ส่วนกลุ่มคนที่เรียกว่าเป็นด่านหน้า อันนี้อยู่ในแผนเดิมฮะ

ในเดือนพฤษภาคมให้หมดอยู่แล้วใครบ้างล่ะเป็นกลุ่มด่านหน้าก็นี่ไงบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข รวมรวมกันแล้วทั้งประเทศหนึ่งล้านสองแสนคน
กับบุคลากรอาชีพอื่นๆอีกหนึ่งล้านแปดแสนคน ที่เป็นด่านหน้าเช่น คนขับรถสาธารณะ ขับรถตู้แท็กซี่รถเมล์แม้กระทั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คนพวกนี้ต้องสัมผัสต้องเจอกับผู้โดยสารมาก ฉะนั้นต้องฉีดให้ก่อน หรืออย่างวันนี้ที่มีข่าวว่ารัฐมนตรีตรีนุชเนี่ย บอกอาชีพครูล่ะ อาชีพครูเนี่ยสอนเด็กนะ ถ้าครูมีปัญหาเด็กจะมีปัญหาตามอ้าว หรือคนที่ทำงานบริการในที่ต่างๆเช่นทำงานที่การท่าที่ต้องติดต่อเกี่ยวข้องกับคนมีเคาน์เตอร์คุยกับคนอะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็จะอยู่
การฉีดวัคซีน สี่ทีมเนี่ยได้รับคำอธิบายจากโฆษก
ประจำสำนักนายกคุณอนุชาว่า เขาจะแบ่งเป็นสี่ทีมแล้ว
ให้บริษัทใหญ่ใหญ่ที่ใครถนัดธุรกิจด้านไหนก็ไปช่วย
อยู่ทีมนั้นด้านนั้นเช่นเช่นนะ ทีมเอ ทีมเอนี่เป็นทีม
สนับสนุนการกระจายการฉีดวัคซีนการหาสถานที่เพิ่ม
เติมในการฉีดวัคซีนที่นอกเหนือจากโรงพยาบาลที่
ว่าจะเป็นโรงงานที่โน่นที่นี่เนี่ยทีมเอไปไปหามา ทีม
บี ทีมการสื่อสาร อันนี้สำคัญนะสนับสนุนการสื่อสาร
ข้อมูลให้ประชาชนเข้าใจว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยมันดี
ยังไงคนที่ละล้าละลังไม่กล้าฉีดวัคซีนเออเห็น
ฉีดวัคซีนแล้วมีปัญหาไม่อยากฉีดวัคซีนมันจะมี
ปัญหาตามมาฉะนั้นทีมเนี้ยไปทำความเข้าใจเขามี
เครื่องไม้เครื่องมือในการสื่อสารบริษัทโทรคมนาคม
บริษัทที่ทำเกี่ยวกับเรื่องมือถือทั้งหลายเขาจะไปช่วย
ทีมซีคือทีมเทคโนโลยีระบบเพื่อจัดการลงทะเบียนให้
รวดเร็ว และระบบการติดตามตัวอย่างมีประสิทธิภาพ อันนี้
เขาจะไปช่วยราชการว่าจะทำยังไงไม่ให้ระบบมันล่ม
ให้มันลื่นไหลลงทะเบียนได้ง่ายแล้วควรจะจัดระบบอย่าง
ไงเพราะว่าลำพังแต่ราชการทำเนี่ยพูดตรงตรงอะสู้
เอกชนเขาไม่ได้หรอกกับทีมซีคือทีมเทคโนโลยีและ
ระบบเพื่อจัดการระบบลงทะเบียนให้รวดเร็วและติดตาม
ตัวอย่างมีประสิทธิ์อันนี้ทีมทีมซีบอกไปแล้ว
ทีมดี ทีมจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม ซึ่งทีมดีเนี่ยวันนี้
ไม่น่าจะมีปัญหาแล้วเพราะรัฐบาลดูเหมือนว่าจะยืน
ยันแล้วว่าวัคซีนเนี่ยมีพร้อมร้อยโดสที่ว่าเนี่ยทั้ง
สี่ทีมนี้ครับบริษัทเอกชนรายใหญ่ใหญ่ที่เขามีความ
ถนัดแต่ละด้านเขาจะแบ่งงานกันทำผมได้ฟังจากพักพวก
ที่เขาเป็นภาคเอกชนบางคนแล้วเนี่ย เขามั่นใจครับว่า
ระบบการบริหารจัดการการฉีดวัคซีนจะราบรื่นได้ใน
ระดับหนึ่งแน่นอนเอาทีนี้มาสำหรับคนกรุงเทพดูหน่อย
จากโรงพยาบาลที่เขาจะฉีดแล้วเนี่ยตอนนี้ที่ได้
สถานที่แน่นอนแล้วนะ ว่ากรุงเทพหาสถานที่กอทมเนี่ย
หาสถานที่ฉีดแน่นอนแล้วมีที่ไหนบ้าง มีสิบสี่แห่ง
ครับยกตัวอย่างเช่น เอส ซี จี บางซื่อ
ไอคอนสยาม พี ที ที สเตชั่นพระรามสอง
เดอะมอลล์บางบางแคบิ๊กซีบางบอน อันเนี้ย จะให้
บริการได้รวมวันหนึ่งเนี่ย สองหมื่นกับห้าพันคน ท่าน
สามารถเลือกได้ทางออนไลน์เลยว่าจะเอายังไงนี่นี่
ประเด็นเรื่องที่ฉีดของกอทม ส่วนประเด็นการแก้
ปัญหาเฉพาะหน้าเรื่องการจัดหาเตียงหาโรงพยาบาล ตอนนี้
เรามีคนติดเชื้อแล้วมีอาการหนักอยู่หกร้อยเก้าสิบห้า
รายหนักมากต้องใส่ท่อหายใจหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ฉะนั้นต้อง
ร่วมมือระดมบูรณาการร่วมมือกันหาเตียงให้เพียง
พอเพราะว่าสายพันธุ์ใหม่เนี่ยมันทำลายล้างเร็ว
มาก ลงปอดเร็วมาก มีคนหลายลายตายคาบ้านตายคา
โดในช่วงที่รอรถมารับ บางเคสเนี่ยตรวจเชื้อ
เจอวันเดียวตอนค่ำตายแล้ว บางเคสตายก่อนแล้วถึง
ผ่าศพพิสูจน์ว่าอ้อติดเชื้อเห็นไหมฮะฉะนั้น
การบริหารจัดการเตียงต้องรวดเร็วเป็นที่น่ายินดี
ว่าล่าสุดก็คือเขาจะทำอย่างนี้ คนแต่เดิมเนี่ย
ว่ากันไปตามคิวของใหม่เอาอย่างนี้ใครอาการหนัก
กว่าได้ได้เตียงก่อนใครอาการหนักกว่าจะถึงมือหมอ
หมอก่อน แล้วล่าสุดกทมเขาเคลียร์ว่า ตอนนี้ในกทม ไม่มี
คนตกค้างแล้วครับไม่มีคนตกค้างแล้วได้เตียงหมด
แล้วว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้ก็ปิดท้ายแม่ผมเห็น
คำเตือนที่เขาส่งเป็นข้อความในไลน์ส่งส่งมา
ถึงเออเขาก็ล้อคำได้ดีนะครับเอามาปิดท้าย
รายการวันนี้ เขาบอกว่าอยู่บ้านไม่ไปหาใคร ดีกว่าอยู่
โรงพยาบาลแบบไม่มีใครไปหา อยู่บ้านไม่ไปหาใครดี
กว่าอยู่โรงพยาบาลแบบไม่มีใครไปหาเอาเลือกเอาจะเอา
อย่างไหนนี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ฮะคุณน้ำ
ข็งครับคุณบุ๊คครับ นะครับอยู่โรงพยาบาลไม่มี
ใครไปหาเพราะคุณติดโควิดไงไม่มีใครกล้าไปเยี่ยมนะฮะ